เจนนี่ว่าเจนนี่เองกับวุ้นเองก็เจ็บทั้งคู่อะค่ะ
แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า
คือเจนนี่เป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเยอะ
แต่ถ้าเจนนี่ใช้คำว่าเพื่อนกับใครเนี่ย

เจนนี่ว่าเจนนี่เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็รู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายกับความรู้สึกตรงนี้ด้วย
แสดงว่า ก็คือ เรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็แบบรู้สึกว่าทุกฝ่ายก็เสียใจหมดอะค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันก็
มีดีเทลอีกเยอะที่เราก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าพูดได้หมด

ฟังฟังวุ้นนิดนึงเพราะวุ้นก็เป็นคน

ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาแล้วก็

คือ

มันเกี่ยวกับที่แบบวุ้นเส้นไปสนับสนุนผู้หญิงคนใหม่ที่ว่าจะเป็นคนหรือเปล่า

เจนนี่เองเจนนี่ไม่อยากดึงใครเข้ามา
เกี่ยวในส่วนของอารมณ์ระหว่างเพื่อนระหว่างเจนนี่กับวุ้น
คือวุ้นไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวขนาดนั้นคือกับฝ่ายชาย
เพราะว่าวุ้นเจอเขาแบบในชีวิตวุ้นเจอไม่เกินสี่ห้าครั้งอะไรอย่างนี้
ประมาณนี้เองแล้ววุ้นก็ไม่ได้เคยคุยอะไรส่วนตัวเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ความรักมันแบบเราเป็นคนนอกเราเป็นคนกลางเรารู้จักทุกฝ่ายอะไรอย่างนี้
มันก็อาจจะแบบมีปัญหาแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกที่วุ้นแบบมีปัญหาเพราะว่า
เรื่องการที่ไปเกี่ยวข้องหรือว่าไปรู้เรื่องอะไรแล้วแบบ
คือมันเป็นบทเรียนของเรามาหลายครั้งแล้วว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบนี้แล้วเรา
เกี่ยวด้วยมากอย่างนี้สุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
เรื่องการรู้เห็นเป็นใจนะคะวุ้นพูดตรงเลยนะคะอันนี้แบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ออกมาจากปากวุ้นก็คือวุ้นรู้ทีหลังเหมือนกัน
แต่ว่าวุ้นรู้จักทุกฝ่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เรารู้ทีหลังเราก็ไม่สบายใจเลย
คนไม่ได้อยู่ตรงที่จุดที่วุ้นอยู่ก็ไม่รู้หรอกว่าวุ้นจะทำยังไง
แบบรู้เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วมันจะแบบเริ่มแก้ปัญหายังไง
เพราะจากอย่างที่บอกว่าประสบการณ์และบทเรียนต่างมันทำให้เรารู้ว่า
ถ้าเราไปยุ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง
แต่ว่าสุดท้ายวุ้นก็ตัดสินใจที่เฮ้ยวุ้นอยากจะบอกเพื่อนวุ้นแล้วนะ
ทางผู้ชายเขาก็อยากจะเคลียร์เอง
ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเขาเคลียร์เองมันก็ดีกว่า
มันจะได้แบบสบายใจเราจะได้แบบไม่อึดอัด
เพราะว่าทุกคนก็แบบเป็นเพื่อนเราหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายมันอาจจะแบบไม่ถึงจุดนั้น

ยังไม่มีเบอร์เขาด้วยซ้ำวุ้นไม่เคยแบบ
คุยกับเขามากเกินกว่าห้าประโยคเลยนี่
พูดตรงเลยคือไม่ได้สนิทเลย

ไม่ได้แนะนำให้เขารู้จักกันแน่นอนค่ะ
แล้วเขารู้จักกันตอนไหนวุ้นไม่สามารถรู้ได้

แต่วุ้นสนิทกับคุณไฮโซเอ้ยคุณจิ๊บคนนั้น

มันจะมีไม่โอกาสเคลียร์กันได้เลย

คือมันมันมันเสียความรู้สึกหมดเลย

ความรู้สึกดีๆไม่ได้สร้างขึ้นมาได้ง่ายๆ
เพราะฉะนั้นเจนขอถอยตัวเองออกมา

เจนนี่เข้าใจผิดกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ว่าตอนนี้ค่ะสิ่งที่เจนนี่เข้าใจอะไรอย่างนี้

ที่เขากำลังแบบอาจจะมีแบบอารมณ์แบบไม่โอเคอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือจูนว่าจริงมันคุยกันได้
ก็วันหนึ่งถ้าเราเคลียร์กันได้

คือคือวุ้นไม่ได้คุยกับเขาตั้งแต่เขาไปอเมริกาแล้ว
วุ้นก็เหมือนส่งข้อความไปหลายอย่างแบบ
คือทำในสิ่งที่วุ้นคิดว่าจะทำได้แล้ว
ไปแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นก็อาจจะยัง
เขาคงยังแบบมันสดใหม่อะค่ะ
ก็เลยคิดว่าเราให้เขาแบบเย็นลง
ทุกอย่างลงแล้วก็ค่อยว่ากันดีกว่า

มีโอกาสที่วุ้นจะโทรไปหาจีนี่ก่อนไหมฮะ
มีค่ะวุ้นทุกคนเพื่อนวุ้นทุกคนเนี่ย
รอบข้างก็พยายามที่จะอยากให้เรากลับมาอยู่ด้วยกัน
ถ้าจะพูดว่าเจนนี่กับวุ้นเส้นคือตัดขาดความเป็นเพื่อนเลยได้ไหม
ไม่อยากพูดอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
แต่ณวันนี้คือเจนว่าเจนต้องรักษาใจตัวเองให้ให้มั่นคงแล้วก็แข็งแรงที่สุดอะค่ะ
นี่ถึงจะตอบว่าหลังจากนี้เจนจะเป็นยังไงได้
แต่ณวันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่งเกิด
แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันเราพิจารณาแล้วอะค่ะว่าควรจะทำยังไง
เขาก็เป็นเพื่อนวุ้นมานานแล้วตั้งแต่รู้จักกันจนถึงวันนี้เราไม่เคยทำร้ายกัน
เราแบบเราอยู่กันมาแบบอย่างที่ทุกคนเห็นอาจจะแบบปีนึงเจอกันก็ไม่ได้บ่อย
แต่ว่าวุ้นก็ไม่เคยแบบว่าทำอะไรไม่ดีหรือเขาก็ไม่เคยทำอะไรไม่ดีให้วุ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือวุ้นไม่อยากให้เรื่องนี้เรื่องเดียวมันกลายเป็นเรื่องที่แบบทุกคนมานั่งตัด
คนนี้เป็นอย่างนั้นแบบตอนนี้เรื่องมันไปไกลกว่าความเป็นจริง
ได้ถามเหตุผลตรงนี้ไหมคะว่า
แต่ว่าประโยคที่ได้รับกลับมาก็ทำให้ตกใจพอสมควรนะคะ
เจนนี่เนี่ยโทรมาถามวุ้นว่าแบบว่าเออยังไงแล้ววุ้นก็บอกว่าอ้าวแกไม่รู้เหรอด้วยประโยคนี้ค่ะจริงๆเราได้พูดไหม
เจนนี่ไม่ได้พูดออกมาให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมามากกว่า
คือวุ้นรู้ว่าวุ้นคิดว่าครั้งสุดท้ายที่วุ้นคุยกับเจนนี่เนี่ย
มันประมาณแบบสักพักนึงแล้วก่อนที่เขาจะไปอเมริกา

เราก็บอกเออเราก็แบบลำบากใจเหมือนกัน
แบบก็ดีใจจริงวุ้นโล่งใจด้วยซ้ำที่แบบเพื่อนวุ้นรู้แล้ว
แล้วทุกฝ่ายจะได้แบบเคลียร์กันแล้วก็จบกันอย่างมีความสุข

แต่เจนไม่แน่ใจว่าวุ้นอะคิดกับเจนเป็นเพื่อนหรือเปล่า
สำหรับวุ้นตอนนี้เจนนี่ยังคือเพื่อนของเราอยู่ไหมคะ?
สำหรับวุ้นตอนนี้เจนนี่คือเป็นเพื่อนวุ้นเสมอคือวุ้นไม่เคยคิดว่าแบบ
เรื่องนี้มันจะทำให้เราตัดขาดความเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
เพราะว่าเรื่องดีที่เราแบบมีด้วยกันมาตั้งนานแล้วมันก็มีแล้ววุ้นก็ไม่เป็นไร
คือครั้งนี้เจนนี่อาจจะแบบเหมือนคือก็ต้องสงสารเขาด้วย
เพราะเขาก็แบบมีเรื่องความรักด้วยหรืออะไรด้วยอะไรอย่างนี้
ไม่อยากให้ตอนนี้ใครมาซ้ำเติมทั้งเจนนี่และวุ้นไปมากกว่านี้แล้ว
เพราะว่าเนี่ยคือแบบคือเราเป็นผู้หญิงที่แบบตัวคนเดียวแล้วว่าตอนนี้ทั้งคู่อะ
คือเราก็ต้องสตรองมากนะในการ

คิดนานค่ะ แล้วก็รับรู้รายละเอียดมาเยอะพอสมควร
ก่อนที่จะทำทุกอย่างคือเจนนี่คิดดีแล้ว
ถ้าเกิดวุ้นคิดมากกว่านี้มันอาจจะไม่มีวันนี้
อาจจะคิดน้อยไปที่แบบเฮ้ยรู้อย่างนี้แบบบอกเร็วกว่านี้ดีกว่า
แต่จริงแบบคือข่าวมันก็แรงแบบทุกคนก็แรงกับวุ้นเกินไป
เหมือนแบบเข้าใจวุ้นผิดผิดทั้งที่จริงแล้วคนรอบข้างวุ้นอะ
คนที่เข้าใจวุ้นเขาก็จะรู้ว่าวุ้นแบบวุ้นก็ทำอะไรไม่ได้จริง
แล้วก็เพื่อนวุ้นก็รัก แล้ววุ้นก็อยากให้เพื่อนวุ้นมีความสุข
ไม่ได้อยากให้จบอย่างนี้วุ้นก็บอกหลายรอบแล้วว่าแบบเออถ้าอยู่แล้วมีความสุขไหม
คือเราไม่ใช่ไม่พูดอะไรเลยวุ้นก็พูดเหมือนกันว่าแบบเออถ้าอยู่แล้วมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ตัดสินใจนะ
คือเราก็แบบไม่รู้ว่าจะบอกตรงยังไงแต่ว่า คือเจตนาวุ้นดีกับเขาเสมอวุ้นไม่เคยทำร้ายเพื่อนอยู่แล้วอะ
เจนไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ อย่างที่เจนบอกพี่ๆแล้วเจนว่า ถ้าทุกคนรับรู้เรื่องราวจริงๆ แล้วจะเก็ตเองว่าทำไมเจนนี่ถึงเป็นแบบนี้ และยังยืนอยู่ได้ณจุดตรงนี้ ในความแข็งแรงแบบนี้อะค่ะ
คือตอนนี้คนเข้าใจว่าโหวุ้นหักหลังเพื่อนวุ้นไม่บอกวุ้นอะไร นี่วุ้นก็คือมาบอกตรงๆแล้วว่าวุ้นรู้ที่หลังก่อนจะนี่ไม่นานเหมือนกันเพราะฉะนั้น แล้วเนี่ยกระบวนการที่วุ้นกำลังคิดอยู่ว่าจะทำไงทีทำไงดีเนี่ยมันไม่ถึงสักทีใน จุดที่วุ้นจะบอกหรือไม่บอก อะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นเรื่องอา อืม อืมอืม
เจนอะแข็งแรงมากพอที่เจนจะ step ตัวเองถอยหลังกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปอยู่กับฝั่งแยกฝั่งหรืออะไร

ใครอยู่กับคนนี้ผิดมันเรื่องเด็กมากเลยแล้ววุ้นอยากให้มันจบวันนี้
เวลาเราเจ็บเราถึงเจ็บมากกว่าแฟนหรือว่าคนที่เราคบกัน
เพราะเพื่อนอย่างที่เจนนี่บอกคือ ยังไงมันไม่มีวันเลิกกันนะคะ
แม้กระทั่งตอนนี้เจนก็ยังรักวุ้นที่วุ้นเป็นวุ้นแบบนี้
เพียงแต่มันอาจจะด้วยเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์
มันทำให้เจนรู้สึกว่า เจนนี่ถอยหลังกลับมาหายใจ

อนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากัน
แบบคือวุ้นก็รักเพื่อนไม่ไม่ไม่แพ้ใครอะ
นึกออกป่ะวุ้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะทุ่มเทให้กับเพื่อนมากกว่าเรื่องส่วนตัวด้วยซ้ำอะ
เพราะฉะนั้นแบบวุ้นก็จะเสียใจเป็นพิเศษถ้าใครมาคิดว่าวุ้นไม่ดี
หรือว่าวุ้นแบบทำอะไรไม่ดีกับเพื่อนหรือคิดร้ายกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

แค่วุ้นยังไม่ทันจะบอกความจริงแล้วเรื่องมันเกิดซะก่อน

คือ คำว่าเพื่อนมันเหมือนมันมากกว่าคำว่าแฟนนะคะ
มันคือทุกอย่างไม่ว่าเราจะทุกข์ไม่ว่าเราจะสุข
คือเรารู้ว่ายังไงมันก็ไม่มีคำว่าเลิกกันนะคะ
ณวันนี้คือเจนก็ยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
คอมเมนต์ต่างมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
เราทำเราเป็นเราทำทำดีที่สุดแล้วมัน
มันได้แค่นี้มันอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนคือ

ไม่เคยไม่เคยคิดไม่ดีไม่เคยหักหลังอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าข่าวที่ออกมามันก็เป็นแนวแบบทำร้ายวุ้นเหมือนกัน
ตอนนี้วุ้นคิดว่าอย่าซ้ำเติมเราสองคนเลย
คือมันเจ็บมากพอแล้วกับหลายเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดแบบคนที่ลองมองลึก
ลองแบบลองใช้แบบเหตุผลแล้วก็จิตใจที่ดีของทุกคน
มองดูว่าวุ้นจะไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไร
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการในความรักของคนเหล่านี้เลย รักกันอย่างเมื่อวานก่อน